มีเด็กชายวัยหนึ่งขวบที่เสียชีวิตคาอ้อมกอดของแม่ในห้องพักย่านปฐุมธานีนะครับ
ซึ่งผู้เป็นแม่ออกมายอมรับว่าเป็นเพราะว่าเป็นแม่มือใหม่
ก็เลยไม่รู้อาการผิดปกติของลูกแล้วก็พยายามรักษาเองจนลูกต้องเสียชีวิต

นี่คือน้ำตาแห่งความสูญเสียของแม่เด็กชายวัยหนึ่งขวบ
หลังลูกของเธอนอนเสียชีวิตภายในห้องพักแห่งหนึ่งย่าน

โดยในวันนี้เธอและครอบครัวได้เดินทางไปรับศพลูกชายสุดที่รัก
บำเพ็ญกุศลตามหลักศาสนา
ยืนยันว่าก่อนเกิดเหตุยังป้อนข้าวลูกตามปกติ
ช่วงดึกลูกมีอาการอึดอัดร้องไห้งอแง

จึงซื้อที่สวนก้นมาสวนให้แต่ก็ไม่เป็นผล
ต่อมาเด็กชายก็ยังมีอาการเหมือนท้องอืดอีก
จึงได้ผสมยามหาหินกับน้ำให้กินและกล่อมนอน
โดยหวังว่าลูกชายจะสบายท้องมากขึ้นจนเผลอหลับไป
พอรู้สึกตัวอีกครั้งช่วงกลางดึก
กลับพบว่าลูกชายได้สิ้นใจแล้ว
หากย้อนเวลากลับไปได้เธออยากจะได้ลูกกลับมา
และจะดูแลลูกให้ดีกว่าเดิม
กับคุณแม่เขาไม่เคยไม่เคยเป็นแบบนี้คือแบบเคยฉีดให้เขาคือถ่ายท้องให้เขาเขาก็ปกติดีน้ำก็ให้กินธรรมดามีแต่ยามหาหิงนี่แหละที่เขากินเพราะว่าเขากินแล้วเขาจะโล่งเขาจะตดเด็ก มันเหมือนมันสบายแล้วเราก็เลยหยอดน้ำนิดหนึ่งให้เขากินไปแล้วให้
ตามเราก็พยายามทำให้เขาหายปวดท้องแต่เราไม่รู้สาเหตุว่าเขาเป็นอะไรอื่น แต่ถามว่าคุณแม่อยากพาไปหาหมอไหมอยากพา

เราไม่รู้ว่าโรงพยาบาลอยู่ไหน
ก่อนหน้านี้เด็กชายเคยอาศัยอยู่กับผู้เป็นยาย

เล่าทั้งน้ำตาว่าหลานเป็นเด็กดีร่าเริง

กำลังพูดจาอ้อแอน่ารักน่าชัง
ตลอดเวลามักจะโทรถามลูกสาวบ่อยครั้ง

ยังได้ดุลูกสาวว่าทำไมถึงไม่โทรมาถามแม่

เพราะเลี้ยงมาตั้งแต่เกิดย่อมรู้ดี

จะขอเลี้ยงหลานเองไม่ให้ไปอยู่กับใคร
มีคนโทรมาบอกแต่แม่เขาโทรมาบอกยายแล้ว ว่าแม่ลูกหายใจไม่ออกนะอะไรแต่เราบอกว่า ทำไมไม่ให้แม่คุยคอกับหลานลูกมันคือหลานอะเราจะดูว่าอาการหลานเราเป็นยังไงเราจะได้บอกถูกเพราะเราเป็นคนเลี้ยง
ใช่ไหมเราต้องรู้เดี๋ยวแม่เขายังเด็กอยู่อายุแค่สิบเก้าเองเขาคงไม่รู้เรื่องอะไรไม่เหมือนคนเลี้ยง
เขาก็บอกว่าถ้าหนูเปิดกล้องให้แม่คุยกับลูกหนู
ลูกหนูก็ต้องร้องทำแม่อีก

่มันเร็วเกินไป

จัดตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดทวีกาละอนันต์จังหวัดปฐุมธานี
ทำกลางความโศกเศร้าของญาติพี่น้อง
โดยจะสวดอภิษฐรรมเป็นเวลาสามวัน
ส่วนเรื่องคดีพนักงานสอบสวนได้เก็บหลักฐานในที่เกิดเหตุ
พร้อมเตรียมเรียกพ่อและแม่เด็กมาสอบสวนอีกครั้ง
โดยผลชนสูตรจากโรงพยาบาลแพทย์ระบุว่า
เสียชีวิตเนื่องจากติดเชื้อในช่องท้อง

สำหรับพ่อแม่ผู้ปกครองมือใหม่ที่เพิ่งมีลูกเล็ก
เนื่องจากเด็กไม่สามารถบ่งบอกอาการเจ็บปวดที่แท้จริงได้
จึงต้องมันสังเกตและดูแลอย่างใกล้ชิด
เพราะไม่มีใครอยากให้ความสูญเสียเช่นนี้เกิดขึ้นอีก
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน